คุณผู้ชมหลายคนตั้งคำถามนะครับว่าทำไมสมัยนี้ปืนหาง่ายจังเลย

พอเข้าถึงง่ายหาได้ง่ายก็ก่อเหตุกันบ่อยเหลือเกิน
เหมือนกับเหตุการณ์นี้ครับวัยรุ่นอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ครับ
โมโหสองเดือนที่แล้วเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นน่าจะเป็นคู่อริรุ่นพี่
ขี่รถมามาหาเรื่องปาระเบิดใส่ยิงปืนใส่
ก็เลยชวนกันไปแก้แค้นรอบนี้ไปถึงปั๊บเจอหน้าคู่อริ
เฮ้ยเฮ้ยปั๊บยิงปุ๊บคนเจ็บโดนยิงอาการเจียนตายนอนอยู่บนรถฉุกเฉินครับ
กระสุนเจาะเข้าไปนะครับโดนทั้งที่หัวเข่าทั้งที่สะโพกและอวัยวะเพศครับ
คนเจ็บคือในม่อนชื่อสมมุตินะครับอายุสิบเจ็ดปี
โดนยิงระหว่างที่เขากำลังสังสรรค์กินดื่มกันอยู่เลยครับ
ในวงปาร์ตี้นั่งเล่นกีต้ากับเพื่อนรวมหกคน
ตำรวจสภ.ประคำในพื้นที่บุรีรัมย์ครับรับแจ้งว่ามีคนโดนยิง
ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ตำบลไทยเจริญอำเภอประคำที่บุรีรำช่วงตีหนึ่ง
กลางดึกคืนที่ผ่านมานู้นครับ
กระสุนลูกปลายเจาะเข้าสะโพกข้างซ้าย
หัวเข่าซ้ายและอวัยวะเพศของในม่อนเจ็บสาหัส

แต่อาการหนักมากตอนแรกส่งไปที่โรงพยาบาลประคำ
ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลนางรองต้องผ่าตัดโดยด่วนครับ
ตำรวจนั้นรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำคนในที่เกิดเหตุ
รู้ตัวว่าคนก่อเหตุนั้นชื่อในบังอายุ สิบหก และในกล้าอายุ สิบหก เช่นเดียวกัน
เป็นชื่อสมมุติทั้งหมดนะฮะเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ได้วงจรปิดหลักฐานเด็ดมาช่วงประมาณเที่ยงคืน สี่สิบหก นาที หนึ่ง กันยาครับ
บริเวณหมู่บ้านจับภาพในบังคนขี่มอเตอร์ไซค์มากับในกล้า
ลองดูนะฮะนี่ครับลูกศรสีแดงชี้เอาไว้
ขี่พากันมาแล้วเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านของคนเจ็บ
ที่ในม่อนเขากำลังดื่มสังสรรค์อยู่กับเพื่อนๆของเขา
อีก สอง นาทีถัดมาตอนเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีครับ
นี่ฮะ สองคนขี่รถวนไปเวียนมาในหมู่บ้าน
เหมือนกับมาดูลาดเหลาดู สถานการณ์อะไรบางอย่างขึ้นบน
เห็นไหมฮะรถเขาวนหายไปแล้วนะ เดี๋ยววนกลับมาอีก
นี่มาแล้ว แล้วก็ขี่รถกลับออกไปครับ วนๆแล้วก็
ล่าสุดครับตำรวจชุดสืบในพื้นที่บุรีรำ
ร่วมกับตำรวจสภประคำคุมตัว ในบัง และในกล้า
คนที่ก่อเหตุนะครับพร้อมของกลางเป็นปืนลูกซองสั้น
และมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
โดยยอมรับว่าเป็นคนในวงจรปิดจริง
ในบังเนี่ยสารภาพผมเป็นคนใช้ปืนลูกซองสั้น
นี่ฮะกระบอกนี้ของกลาง ยิงม่อนเขาจริงๆ
ยิงจากป่าข้างบ้านหลังที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
ผมต้องการแก้แค้นสองเดือนก่อนเคยมีกลุ่มวัยรุ่น
ไปปาระเบิดและยิงปืนใส่บ้านของผม
เชื่อว่าเป็นฝีมือของฝั่งในม่อนกับผองเพื่อนของเขา
และที่สำคัญที่ผมมั่นใจว่าม่อนต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะม่อนเคยขี่รถมาหยามผมถึงบ้าน

ตำรวจคุมตัวในบังไปทำแผนนะฮะตามจุดต่างๆ
แล้วก็เอาข้อมูลต่างมาประกอบนะครับ
จุดไหนที่คุณไปขี่รถวน

คนเจ็บก็คือในม่อนและเพื่อน
รวมแล้วหกคนนั่งกินน้ำท่อม

คนหนึ่งเนี่ยเอาผ้าปิดบังใบหน้าสวมหมวกกัน
น็อกทับแล้วก็พูดว่าเฮ้ย

คนอื่นก็วิ่งหนีวงแตกกันครับ

ผ้าที่ตากอยู่บนราว

เมื่อกี้พอจะเห็นนะฮะนี่ครับ

แม่ของคนเจ็บแม่สำรวย
บอกว่าแม่ก็ยอมรับนะ

ในม่อนเขาก็เป็นนักเลง

รอบสามแล้วเหรอคะ โอ้โฮ รอบที่สามแล้ว

ลูกแม่เขาใจกล้าบ้าบินไปหาเรื่องแบบนั้น

แม่เคยห้ามลูกแล้วแต่ห้ามไม่ได้
สวนกลับแม่อีกต่างหาก

แม่ไปบอกว่าลูกอย่าทำเลยพอเถอะ

ต้องให้ลูกได้รับบทเรียนฮะ
จ้ะยอมรับเพราะว่าก็เห็นกับตาอยู่ว่าตอนมันไปนะแต่ยอมรับอยู่ว่ามันก็เป็นนักเลงคนหนึ่งแต่เสียจังใดของเขากับบดีคือของเจ้าของสินะ ด้านตาบัวครับ
ตาบัวนี่อายุ แปดสิบสอง แล้วนะ ฝั่ง
ของผู้ก่อเหตุเป็นตาของคนก่อเหตุ

คุณนักข่าวดูนี่นี่รูต่าง

คุณตาบอกเออใช่มันเป็นรูแบบนี้

ทีนี้ไอ้เรื่องปืนเอาตาพูดจริง

หลานตาทำแบบนี้ก็ให้เป็นหน้าที่

เยี่ยมในม่อนหน่อยเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว

ในบังคนก่อเหตุจริงๆ

ในกู้อันนี้ก็เป็นชื่อสมมุติ

กู้จะเป็นคนคอยเสี่ยม

เป่าหูให้บังเข้าใจม่อนผิดตลอด

แล้วก็ยอมรับว่าสองเดือนที่แล้วเนี่ยเป็น
ของในม่อนคนเจ็บจริงที่ไปทำ

กลุ่มผมใช่แต่ผมไม่ได้ไป

จะจบไหมเรื่องของเราหรือว่า ในฝั่งของคนเจ็บบอกว่า

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะจบไม่จบก็ว่ากันมา
ค่ะ แต่เชื่อว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญ

และคนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิด

คุมตัวคนก่อเหตุครับอย่างที่บอก

หลังจากหายดีแล้วจะเป็นเหมือนเดิมหรือจะย้าย